ให้โอกาสนะว่าถ้าเอาตังค์มาคืนผม จะปล่อย ให้โอกาสแล้วนะบอกถ้าเอา ไปก็คืนแล้วก็จบ ตรงนี้ นี่ไงยัดไว้นี่ไงเก้าพันกว่าบาทเนี่ย ถามว่า ถ้าเอาไปเมื่อคืนก็จบ เพราะมันไม่มีใคร ปล่อยไม่
เกงในเมียค้น การเองได้ไหม ขอได้ไหมเพราะว่าเป็นลูกน้องพี่ และอย่างพี่เป็นคนสั่งให้มันมา พี่ก็มีส่วนผิดที่บังคับให้มาตอนแรก พี่ เพราะตอนแรกไม่มา มันไม่มา ผมไม่ได้ผิดเลย อันนี้ ไม่เกี่ยว ตีก็สั่งตี ตีก็สั่งตี ลูกค้าเขา คนที่คนที่ออเดอร์มาก็กลับไปแล้วด้วย ใช่ เพราะว่าคนนั้นไอ้ปุ้ยก็ผิด บอกแล้วว่าอย่ารับงานนอกเรา มันไม่ ไม่เกี่ยว อันนี้ อะไรของ แต่ตี
ของตัวเอง อย่าทำแบบนี้ อ่า อืม ใช่ เราอะผิดเต็มประตู แต่พี่ต้องเข้าใจหนูหัว
อกหนูเป็นลูกพี่ เขาอะ เจ๊ ติดใจตรงว่าน้องอะบอกน้องแล้วถ้าเอาไปคืนเขาเขาไม่ เอาด้วย อ่านิสัย ส่วนตัวมันไงมึงเข้าใจกูว่า นิสัย
กูไม่สามารถเปลี่ยนมันได้ ไม่ใช่ เจ๊ฟังนะจะให้ผมไปเข้าข้าง ผมเป็น กลาง ทำผิด ให้โอกาสไม่เอาเรื่องแต่เขาไม่ยอมรับจนแฟนพี่เขามาตรวจค้นเจอ ไอ้นู่นนะ นู่นนะ ยอด กูไม่ได้เข้า อันนี้กู มาเคลียร์กูบอกกูเคลียร์กูขอ ตอนแรกหนูก็ไม่อยากค้นเราว่าเออศักดิ์ศรีผู้หญิงมันมีเท่ากันแหละจะไปอะไรกับเขาขนาดนั้นเขาบอกว่าไม่ได้เอาไป แต่ทีนี้มันพิรุธมันเยอะไง น้ำสองเที่ยวแล้วฉันน่ะ เข้าไปตรวจดูหมดแล้วว่า ไม่เจอไม่เจอมึงก็ต้อง ไม่เจอ

เจอนี่ใช่ไหมทีแรกที่แรกค้นแล้วที่ตัวไม่เจอไม่ยอมรับ

โทรศัพท์มันมาเปิดดูหลังโทรศัพท์ไม่มีไม่มี อายุเขาก็เห็นยังคนขนาดนี้แล้วเขาก็เอาเลยมั่ง ว่าไอ้พวกนั้นก็บอกว่าเรา ครับ
เป็นผู้ชายห้ามค้น ใช่ป่ะ ห้ามห้ามจับห้าม อะไรเขา เออ เออแล้วเราเราก็เราก็บอก เราไม่จับหรอก ขอ อืม อ๋อ อ๋อห้ามจับเออ อะไรผู้หญิงบางคน
ตรวจดูนี้ก่อนพอพอ
ยุเห็นเราตรวจดูโทรศัพท์ดู
ในกระเป๋าไม่มีพายุเข้าสิงก็ล้วงมา
อ๋อ ไม่เจอ ให้ลูกล้วง เออแล้วไปเจอในกางเกง